การจอดรถหน้าบ้าน และขวางทางบ้านอื่นเขา
ท่านผู้ชมมีประสบการณ์อย่างไรบ้างบอกเรามาหน่อยว่านักขณะนี้ท่านเป็นอย่างไรนะครับ
แต่ที่ชุมชนวัดปากคลองมอนซอยบุญปลูกตะบนศรีษะจราเข้น้อย
อำเภอบางสาวทงจังหวัดสมุทรปราการ
เขาถึงขั้นไปบอกขอให้เลื่อนรถหน่อยเขาเข้าไม่ได้
จะเข้าบ้านเขาอยู่ในซอยเข้าไปเนี่ย
โมโหกันถึงขั้นใช้มีดแทงกันนะฮะจนเย็บสิบเอ็ดเข็ม
เขาก็ชี้แจงเอาไว้นะอืมอ่า
เดี๋ยวไปดูนะครับช่วงที่เกิดเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายเกิดขึ้นนะครับทุกผู้ชม

นายมานพกับนางวะนิดาบุญปลูกเป็นสองสามีภรรยา
ถูกเพื่อนบ้านทำร้ายนะครับ แทงจนฝ่ายสามีเนี่ยคือนายมานพถูกแทงเข้าที่แขน
ต้องเย็บสิบเอ็ดเข็มนะครับคือเลือดนี่โชคเลยนะฮะ
เราขออนุญาตทำสีให้ออกเป็นเทาหน่อยนะเดี๋ยวมันจะดูโหดไปนะครับ
วันนี้คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปดูเรื่องนี้หน่อยนะครับ
ทางฝั่งของผู้บาดเจ็บเขาก็พาไปดูจุดที่เพื่อนบ้านจอดรถขวางทางเอาไว้
บอกว่าถนนเส้นนี้เนี่ยมันเป็นถนนหลวงมีความกว้างสี่เมตร
ซึ่งนางวนิดาบอกว่าบ้านของเธออยู่ท้ายซอยนะซึ่งท้ายซอยสุดไปเลยเนี่ยเป็นซอยตัน
หลังจากผ่านบ้านเธอไปแล้วก็จะมีบ้านเพื่อนบ้านอีกหลายหลัง หลายหลังก็ต้องเดินเท้าเข้าไปนะฮะ
เพราะว่ารถเนี่ยมันจะจอดกันเยอะจนไม่สามารถที่จะขับเข้าไปถึงท้ายซอยที่เป็นซอยตันได้นะครับ
ที่ผ่านมาปัญหาก็คือรถของเพื่อนบ้านหรือว่าญาติพี่น้องของคนในระแวกเนี่ย
มักจะมาจอดรถท้ายซอย อยู่ต้นซอยกลางซอยก็เอามาจอดท้ายซอย นะฮะ อืม ค่ะ
แบบนี้เป็นประจำแบบนี้เลยนะครับแต่มันก็ไม่เคยมีปัญหาถึงขั้นทำร้ายอะไรกันหรอกนะ
เพราะว่าคนที่เอามาจอดเขาก็ไม่ถึงขั้นจอดกีดขวางจนรถคันอื่นผ่านไม่ได้
เนี่ยฮะสภาพซอยเป็นแบบนี้ครับทุกผู้ชมครับ เหตุการณ์ที่ถึงขั้นแทงกันจนต้องไปโรงพยาบาลเนี่ยนะฮะ
ก็คือนายมานพกับนางวดิดาบอกว่าเมื่อคืนนี้ออกไปข้างนอกกลับมาช่วงสองทุ่ม
จะต้องเอารถเข้าไปจอดที่บ้านมาถึงถนนหน้าบ้านมีรถของเพื่อนบ้านจอดอยู่คันหนึ่งนะฮะเพื่อนบ้านชื่อกร
เดี๋ยวเขาจะชี้แจงอธิบายนะเดี๋ยวฟังทางฝั่งนี้ก่อน ทางฝั่งของ นายมานพกับนางวนิดาบอกว่ารถเพื่อนบ้านที่ชื่อกรเนี่ยจอดอยู่แบบไม่จอดชิดขอบทาง ทำให้รถกระบะของนายมานพเขาไม่สามารถขับผ่านเข้าไปที่บ้านของตัวเองได้ ก็เลยตัดสินใจจอดรถแล้วก็เดินไปบอกนายกรว่าให้เลื่อนรถให้หน่อย พอเรียกนายกรมา
เขาพยายามควบคุมอารมณ์แล้วนะเพราะไม่อยากให้เกิดเรื่องบานปลาย
เดี๋ยวมันจะทะเลาะกันเป็นเพื่อนบ้านกันจะมองหน้ากันไม่ติด
แต่ระหว่างนั้น นายอนวัฒน์ที่เป็นลูกชายของนายมานพ
คงจะเห็นว่าพ่อมีอะไรกับเพื่อนบ้าน นายกรก็เลยเข้าใจว่านายอนวัฒน์ถือขวดเบียร์มาจะมาทำร้าย
นายกรก็วิ่งเข้าไปชกหน้านายอนวัฒน์ลูกชายของนายมานพ
แล้วเอามีดฟันเข้ามานะฮะ นี่ฮะนี่ลูกชายของนายมานพนะ
คนที่ไปบอกให้เขาเลื่อนรถในกรที่มาเลื่อนรถเนี่ย
นอกจากมาชกหน้าแล้วเอามีดฟันเข้าไปโดนไปถากครับ
จากนั้นก็เกิดเหตุการณ์ชุลมุนเกิดขึ้นนะครับ
จนถึงขั้นในกรเนี่ยแทงเข้ามาโดนแขนในมานพ
เพราะว่านายมานพเนี่ยเข้าไปห้ามนะครับนายกรก็แทงเข้ามาครับ
คือมีดเนี่ยยาวประมาณสามสิบเซนติเมตร
นายมานพช่วงจะถูกแทงเอี้ยวตัวหลบแต่ไม่พ้นมีดปักเข้าที่แขนด้านหลัง
ทะลุมาถึงข้างหน้า ที่ต้นแขนแบบนี้ ต้องเย็บสิบเอ็ดเข็ม
นายมานพบอกว่าทีแรกก็ไม่อยากให้เป็นข่าวไม่อยากเอาเรื่องนะ
ก็อยากจะเคลียร์กันยังไงก็เพื่อนบ้านกันนะครับ
แต่ก็รอถึงสิบวันผ่านไปสิบวันในกรเพื่อนบ้านผู้ก่อเหตุ
ไม่เคยมาพบหน้าพบตาเจรจาพูดคุยขอโทษขอโพยอะไรเลย
หนีหายไปเลยนะครับ ก็เลยกังวลว่า เดี๋ยวมันจะเกิดเรื่อง
กลับมาทำร้ายกันอีกหรือไม่จะเจ็บตัวฟรีไหมนะครับ
หากไม่ดำเนินคดีเดี๋ยวจะไปก่อเหตุกับคนอื่นอีก
ก็เลยต้องตัดสินใจดำเนินคดี
ก็ออกมากันหมดแหละเขาก็มาเดินตามหลังแล้วก็มีด่าว่า
อะไรอะทางสาธารณะทำไมจอดไม่ได้อะไรต่ออะไรอย่างนี้
เขาก็พูดด่าแบบรุนแรงเลย

ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าด่าเพราะอะไร เขา
ทางสาธารณะ

หาว่าลูกชายจะเอาขวดไปฟาดเขา
เขาก็ปรีเข้าไปต่อยลูกชายเลยก็มาฟันที่หน้าลูกชาย

ก็ผมก็เข้าไปแย่งไปแบบไปห้ามไปอะไรอย่างนี้
ช่วงชุนละมุนตรงนั้นคือเขามาแทงผม
ตั้งเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ไม่รู้สึกตัวเลย อ่า

แต่เขาเพิ่งมาเผยแพร่คลิปกันเนี่ยนะครับเพิ่งเป็นข่าวเนี่ย
นายมณพบอกว่าตั้งแต่เกิดเหตุเนี่ยจนถึงปัจจุบัน
ฝั่งในกรผู้ก่อเหตุยังไม่ติดต่ออะไรมาเลย
ไม่แสดงความรับผิดชอบเลยแล้วไม่ใช่แค่ในกรคนเดียว
แม่ยายภรรยาของนายกร ก็ไม่มีใครติดต่ออะไรมาเลย
ทำให้ฝั่งครอบครัวของนายมานพเขาหวาดภาวะ
เพราะเขากลัวว่าจะถูกย้อนมาทำร้ายอีก
เพราะที่บ้านเขาก็มีแต่ผู้สูงอายุมีเด็กเล็ก
จากเหตุการณ์ในครั้งนี้ครอบครัวของเขาก็ต้องขาดรายได้
เพราะว่านายมานพที่บาดเจ็บถูกแทงแขนทะลุเนี่ยคือเสาหลักของครอบครัว
ปกติเขาทำงานพวกรับงานก่อสร้างเนี่ยเขาก็ไป เซ็นสัญญาไม่ได้
คุมงานไม่ได้ ยังไม่สามารถไปทำงานได้เลยอะจนถึงปัจจุบันเนี่ย
ทีนี้ค่ะเราก็ต้องฟังข้อมูลจากอีกฝั่งหนึ่งด้วย
ว่าอีกฝั่งนึงเขาจะให้ข้อมูลตรงกันหรือเปล่า

ทีมข่าวของเราก็ไปสอบถามจากทางคนในครอบครัวของในกร
ไม่ได้เจอตัวในกรนะคะเราไปคุยกับนายพงศกรแป้นเหมือน
และนางสาวนิพาวันอรุณภูลทรัพย์เป็นน้องสะพ้ายและคู่เขยของในกรค่ะ
เขาบอกว่าในกรไม่ได้อยู่ที่นี่ค่ะนานนานจะมาทีค่ะ
ก็มาเยี่ยมแม่ยายอะไรแบบเนี้ยค่ะในวันเกิดเหตุทางฝั่งของในกรเขาบอกว่า
คือฝั่งเขาเนี่ยก็เดินตามไปเลื่อนรถให้นายมานพนะ
ก็ไปด้วยถ้อยคำสุภาพในกรยกมือไหว้ขอโทษตลอดทางเดินอะ
ขอโทษนายมานพไปเรื่อยแต่พอเลื่อนรถเสร็จ
ฝั่งญาติแล้วก็ทางบ้านของนายมานพนี่แหละไปด่าเขาก่อน
ด่าเขาว่าจอดรถไม่รู้เรื่องแต่ฝั่งของเขาก็ไม่ได้คิดอะไร
ก็ถือว่าตัวเองผิดจริงไปจอดรถขวางทางจริง
แต่เขายืนยันว่าเขาไม่ได้ไปด่าทางนายมานพนะ
ส่วนการทะเลาะกัน เขาบอกว่าก็เริ่มจากฝั่งของนายอนวัฒน์นั่นแหละ
ลูกชายของนายมานพ เดินถือขวดเบียร์เข้ามาแล้วทำท่าเหมือนจะมาหาเรื่อง ครับ
แต่พ่อก็คือนายมานพก็เลยเข้าใจผิดคิดว่าจะไปทะเลาะกับลูกชาย
ก็เลยกรูเข้าไปเลยพร้อมกับญาติไปรุมทำร้ายฝั่งเขาก่อน
เขาบอกว่าเป็นการป้องกันตัวแล้วจังหวะที่แทง
คือยกมีดออกมาหยิบมีดออกมาเหมือนกับจะขู่เฉย
อะไรแบบนี้ค่ะเขาบอกแบบนี้นะครับ
ที่แฟนผมเอาไปไปปอกกินที่ทำงานแล้วก็มีขวดเอ็มมีโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยพอผมวิ่งไปเห็นแฟนผมรถล้มอยู่ผมก็ไปเก็บของ เก็บของขึ้นแต่ผมแต่ผมไม่ได้เห็นมีด แต่ ก่อนน่าจะจะหยิบไว้ก่อน เพื่อที่จะเก็บจะเก็บของ อ่าแต่เนี่ยเขาวิ่งวิ่งเข้ามาจะมาทำร้ายก่อน
เพราะว่าเขาบอกว่าต่อยลูกเขา

แต่ตอนนั้นกรแค่ผลักออกไป

ถ้าไม่มีคนวิ่งเข้ามาทำร้ายเขา

คือเขากูกันเข้ามาเลยแบบ
เราก็เดินไปดียกมือไหว้ไปตลอดทางเลยพี่
กรกรณรงค์พี่ขอโทษพี่เดี๋ยวผมขยับให้อะไรอย่างนี้

เป็นถนนของเขาเป็นอะไรอย่างนี้

ชิดตกไปข้างทางเลยชิดชิดถนนไปเลย
แล้วรถมันก็น่าจะสวนได้เพราะพอเวลารถวิ่งวิ่งอย่างนี้
วิ่งปกติก็ยังสวนได้ถ้าจอดนิ่งก็น่าจะสวนได้อยู่

ใช่แล้วก็ทางครอบครัวของในกรเขาบอกว่า
เรื่องคดีความเนี่ยนะเขาก็ไปพบพนักงานสอบสวนสพบางเสาทง
ตรงตามนัดทุกครั้งนะไม่เคยหนีไม่เคยบ่ายเบี่ยง
เรื่องที่เกิดขึ้นเขาก็ยืนยันว่าฝั่งเขาถูกหาเรื่องก่อน

โอ้โหนี่ไม่ตรงกันเลยคนละ นะ คนละเรื่องเลยอะ
ส่วนทางตำรวจนะครับตำรวจสพบางสาวทง
ให้ข้อมูลกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้น
พนักงานสอบสวนเรียกทั้งฝ่ายนายมานพผู้บาดเจ็บ
แล้วก็ฝ่ายที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาทำร้ายร่างกาย
คือฝ่ายนายกรมาแล้วนะครับผู้บาดเจ็บเนี่ยสอบปากคำไปแล้ว
แล้วก็ถูกแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายเหมือนกัน
แต่ว่าให้การปฏิเสธนะเพราะว่าฝ่ายนายมานพเนี่ย
เขายืนยันว่าเขาป้องกันตัวเพราะว่าถูกในกรหาเรื่องก่อน ค่ะ
ส่วนในกรพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกาย
เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ ซึ่ง แม้ว่าจะเป็นคดีอาญา
แต่การทะเลาะวิวาสแบบนี้ลักษณะแบบนี้ตำรวจบอกว่า
สามารถยอมความกันได้หากมีการเจรจากันหากมีการไกล่เกลี่ยกัน
เดี๋ยวตำรวจจะเรียกทั้งสองฝ่ายให้มาเจรจากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ที่สพบางสาวทงค่ะ